ทีนี้มาดูเรื่องของผู้บัญชาการทหารบกกันหน่อยค่ะ

ตอนนี้หลายสายตาโฟกัสไปที่ท่าน
เพราะว่าก่อนหน้านี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

วันนี้นักข่าวของเรานะคะไหนเจอแล้วก็เลยถามเรื่องนี้ซะเลย
แต่ว่าก่อนที่จะถามเรื่องนี้คำตอบว่าอย่างไรนะคะมาดูเรื่องนี้ก่อน

วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ ผบทบพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ไปพูดบนเวที
การบรรยายแผ่นดินของเราในมุมมองด้านความมั่นคง ค่ะ
การพูดครั้งนี้ต้องยอมรับนะคะว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ก็เลยกลายมาเป็นภาพนี้นะคะ
มีการตั้งคณะกรรมาธิการด้านความมั่นคงขึ้นมา
ของสภาพผู้แทนราชดรเชิญท่านอภิรักษ์คงสมพงศ์
วันนี้ไม่ได้ใส่เครื่องแบบทหารนะคะใส่สูตรผูกไทยไปเลยค่ะ
ไปชี้แจงกรณีที่เกิดขึ้นชี้แจงต่อที่ประชุมคณะกรรมาธิการกิจการ
ความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติ
และการปฏิรูปประเทศสภาพผู้แทนราษฎร
ซึ่งมีพลโทพงศกรรอดชมพูรองหัวหน้าพักอนาคตใหม่
เป็นประธานการประชุมนั่งหัวโต๊ะแบบนี้นะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาหากจริงแล้วเนี่ยพบทบไปภารกิจที่กาญจนบุรีนะคะ
ไปตรวจภารกิจชายแดนไทยเมียนมาร์
หลังจากนั้นก็นี่แหละค่ะมาร่วมพูดคุยในการประชุมครั้งนี้
คือท่านถูกเชิญตัวไปนะคะ
ทีนี้ใช้เวลาร่วมกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ท่านก็ออกมาจากห้องประชุมมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
สื่อก็ถามว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ก็พบทบบอกว่าบรรยากาศเป็นไปในทิศทางที่ดี
มีนิมิตหมายเที่ยวเดียวระหว่างทั้งสองฝ่ายนะคะ
คือท่านบอกว่าอย่าเรียกว่า
การเรียกไปครั้งนี้ของคณะกรรมาธิการด้านความมั่นคงเนี่ย
อย่าเรียกว่าถูกปรับความเข้าใจอะไรเลยนะคะ
ให้เรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
เพราะต่างคนต่างเข้าใจบทบาทของกันและกันเป็นอย่างดี

เป็นเรื่องที่ดีที่สองฝ่ายได้มีการแลกเปลี่ยนกัน
ซึ่งทางคณะกรรมธิการเองก็แสดงความห่วงใยมาหลายเรื่อง
ที่สำคัญพบทบบอกว่า
ก็เห็นความสำคัญของฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติ
ว่าต้องทำงานร่วมกันแล้วก็เดินไปข้างหน้าด้วยกัน
ทีนี้ประเด็นอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชม

เอ๊ะ กระแสข่าวว่าผบทบจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ต่อจากพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นไปได้หรือไม่อย่างไร
ท่านบอกเลยนะคะมันเป็นไปไม่ได้
เพราะอะไรด้วยสถานะตอนนี้
ผมยังรับราชการทหารอยู่ท่านไปเกษียณ

และผมก็เป็นสวสมาชิกวุฒิสภาด้วย
คือถ้าเกิดว่าไปดูตามรัฐธรรมนูล

เพราะฉะนั้นกระแสข่าวที่ออกมาเนี่ย
รับราชการนะครับสองสภาวะที่ผมอีกฐานะหนึ่งผมเป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับซึ่งตามรัฐธรรมนูญอะไรผม
ไม่สามารถที่จะ เป็นตามข่าวที่พูดได้แล้วนะครับ แต่กรณีผู้ใหญ่ท่านท่าน
ท่านเอ่ยถึงอะไรเพราะว่ามีการป้อนคำถามไป
มันก็เป็นอาจจะเป็นคำตอบต่อเนื่องอะไร
อย่าไปจริงอย่าอย่าไปซีเรียสดีกว่านะครับเรื่องพวกนี้นะฮะ

ถ้าเกิดว่าอนาคตท่านเกษียณจากตำแหน่งพบทบแล้ว
จะเล่นการเมืองไหมท่านยืนยันเลยนะคะ
บอกว่าไม่แทรกแทรงการเมืองไม่เล่นการเมืองและไม่เล่นกับนักการเมือง
แต่มีเพื่อนเป็นนักการเมืองได้ ดีค่ะ